ส่วนการควบคุมตัวนายไอเพชรทองเมื่อวานนี้มีขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา
หลังจากที่นายไอเพชรทองเข้าไปในเขตพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวง
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สพคลองหลวงเลยนะคะ
เป็นการนำตัวไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
หลังจากที่ช่วงเย็นวันนี้พบตัวที่ตลาดกลางค่ะ
จึงควบคุมตัวไปตามหมายเรียกคำสั่งคอสช.
สอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งนะคะ
ก่อนที่ช่วงค่ำก็จะส่งตัวต่อไปยังสพคลองหลวง
โดยมีทนายความเดินทางไปด้วยค่ะ
ได้มาร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายไทยเพชรทองนะครับ
ในความผิดฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าที่
ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ห้าทับสองห้าหกศูนย์ ที่หนึ่ง
เรื่องการปฏิบัติการภายในเขตพื้นที่ควบคุมลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้า
ข้อสาม ห้ามผู้ใดที่ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องขยายเสียงหรือกระจายเสียงในพื้นที่ควบคุมนะ
ข้อสี่ห้ามผู้ใดขัดขวางก่อกวนยั่วยุหรือกระทำการประการใดๆให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติการได้โดยสะดวก
และข้อ ห้า ห้ามผู้ใดทำการในลักษณะปลุกระดม ปลุกปั่น หรือชักจูงมวลชน
ให้มีวิการที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการขัดขวางหรือก่อกวนการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าที่
ซึ่งเป็นการแจ้งข้อหานะครับโดยไม่มีการควบคุมตัว
นะครับแล้วก็ผู้หาได้มาพบแล้วก็ยินดีที่จะรับแจ้งข้อหานะครับ
เพื่อดำเนินตามขั้นตอนการหมายที่มีผู้ร้องทุกข์ต่อไป
ซึ่งไม่มีการบังคับขู่เข็น
ส่วนอีกสองคนนะคะที่ออกหมายไปก่อนหน้านี้นะคะเป็นหมายจับ
นะคะแล้วก็บอกว่ามีความก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยนะคะครับ
คือนางกฎชกรชัยวานและนายพยุงอุณหิต เป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วย
หากไม่ไปพบพนักงานเมื่อพบตัว

แล้วก็สำหรับนายไอคนถามว่านายไอคือใคร
นายไอจำได้ไหมช่วงนี้เขาไปดีเบตกับคุณอุ๋ยบูดาเบส
ในรายการทีวีสองช่อง
ยอดวิวยูทูปเป็นล้านเลยนะคะ
เขาเคลื่อนไหวปกป้องพระธรรมชโยนะครับ
หลังจากที่มีประกาศคอสช.
นามของประธานองค์กรพลังชาวพุทธ
แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงการในนามของกลุ่มอารยะ ศูนย์เจ็ด
จำได้ไหมฮะที่ไปตั้งโต๊ะแถลงอยู่บริเวณ
ประตูห้าประตูหกแล้วก็ตลาดกลางคลองหลวง
แล้วก็เป็นการนำที่ทำให้มีพระหกรูปอดอาหารประท้วง
นี่แหละฮะก็เลยเป็นความเคลื่อนไหวของนายไอ
แล้วก็พยายามปกป้องวันนั้นที่เถียงกับคุณอุ๋ยบูดาเบส
ในรายการทีวีนะเถียงกันเรื่องอะไรคุณ
เถียงกันเรื่องเอ๊ะพระธรรมชโยตกลงแล้วรู้จักกับ

อดีตประธานสากรเครดิตยูเนียนนายสุภาชัยศรีสุภอักษรหรือเปล่า
คุณอุ๋ยบูดาเบสบอกว่าก็ต้องรู้จักสิเป็นวัยยาวัชกรของวัด
แล้วทำไมพระธรรมชโยจะไม่รู้จัก
และทำไมพระธรรมชโยซึ่งเป็นผู้ตั้งวัยยาวัจกร

ทำไมจะไม่รู้จักแต่คุณไอเขาก็เถียง
มีวัยยาวัชกรตั้งหลายคนในวัด
แล้วก็บอกว่าพระธรรมชโยยังไม่เคยไปขึ้นศาลเลย

ตรงว่าไม่รู้จักกับนายสุภาชัยศรีสุภาอักษร

ก็เลยนี่แหละฮะสรุปแล้วก็ถูกหมายเรียกหมายจับแล้วนะครับ